โดยเฉพาะเรื่องการจราจรที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันหน่อยนะคะ

ค่ะ คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพัชรวรินคะพูดถึงบรรยากาศการเตรียมการ
โดยเฉพาะเรื่องการจราจรช่วงสี่โมงกว่านี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศการจราจรบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตอนนี้นะคะตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองเชียงรายนะคะ
ได้ประกาศปิดการจราจรช่วงถนนด้านหน้าหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
ซึ่งจะเป็นถนนที่จะต้องใช้ลำเลียง ทีมหมูป่าเข้าสู่โรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการประกาศปิดการจราจรตรงนี้นะคะ
โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูนราช
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ตรงกันข้ามกับตึกผู้ป่วยเฉพาะกิจตรงนี้
คุณครูที่โรงเรียนนะคะมีการประชุมช่วงบ่ายสอง
โมงบอกว่าจะต้องมีการประกาศให้นักเรียนเลิกเรียนก่อนเวลา
เพราะว่าเวลาที่จะปิดการจราจร
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่นักเรียนจะเลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน
ดังนั้นนะคะคณะครูโรงเรียนแล้วก็รวมถึงท่านผู้ในการสมนึกจันแดง
ท่านก็ประชุมแล้วก็ประกาศนะคะให้นักเรียนเนี่ยค่ะ
งดใช้ประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูที่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะคะ
ให้เข้าเฉพาะประตูสี่ออกประตูสาม
แล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะสามารถมารับนักเรียนได้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา
นาทีแล้วก็มีการให้นักเรียนกลับบ้านก่อนเวลา
เพื่อจะไม่กระทบต่อการปิดการจราจรของเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นะคะส่วนการจราจรตอนนี้ค่ะตั้งแต่ ถนนสรรโค้งน้อย
ซึ่งเป็นด้านหน้าโรงพยาบาลมาจะหลดถนนสี่แยก
ถนนหัวถนนสนามบินตอนนี้ไม่มีรถสัญจรผ่านแล้วนะคะ
แต่ว่าจากสี่แยกถนนสนามบินนะคะไปจะหลดทางสนามบินเก่า
ก็ยังคงสามารถมีการจราจรได้
แต่ทางเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีประกาศบนรถเสียงตามสาย
ให้สื่อมวลชนนั้นมาอยู่บนริมฟุตบาท

จากว่ามีสื่อมวลชนต่างประเทศบางส่วน
นำอุปกรณ์ขาตั้งกล้องไฟแล้วก็เต็นต์เนี่ยนะคะ
มาตั้งอยู่บริเวณพื้นผิวการจราจร
ทำให้กิดขวางการจราจรเกือบหนึ่งช่องการจราจร

ประกาศหลายครั้งมากแต่ว่าก็ยังไม่มีการ
เคลื่อนย้ายไปทางริมฟุตบาทแต่อย่างใด

ตรงกันข้ามกับสื่อมวลชนต่างประเทศอยู่

ตำรวจได้เอากลวยสีส้มมากั้น
แล้วก็ให้ไปอยู่ในพื้นผิวช่วงฟุตบาทแทน
ส่วนรถที่จอดอยู่ถนนสนามบินนะคะ
หากว่าคันใดไม่มีการเคลื่อนย้าย

ล่าสุดเห็นหนึ่งคันค่ะที่ต้องเคลื่อนย้ายออกไป
เพราะว่าเจ้าของรถไม่มีการเคลื่อนรถ
ซึ่งตรงนี้นะคะตำรวจก็คือจะเคลียร์
ทางด้านของสื่อมวลชนแล้วก็รถด้วย
เพื่อที่จะรอเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจราจร
เพราะว่ารถพยาบาลที่มาจากสนามบินเก่า
หลังทำนำน้องลงจากเฮลิคอปเตอร์
น้องก็อาจจะมาถึงในช่วงเวลาเดียวกัน
ฉะนั้นตอนนี้ค่ะก็ต้องเร่งเคลียร์การจราจร

ที่เข้มข้นขึ้นจากเมื่อวานนี้มากไหมฮะ?
มีการปรับแผนเข้มข้นขึ้นค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ให้สื่อมวลชนนั้นไปอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลเลย
พยายามขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนไปอยู่ทั้งสองฝั่งได้
ทั้งฝั่งสี่แยกตรงบ้าน สันโค้งน้อยนะคะตรงฝั่งด้านหน้าโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็สี่แยกตรงสนามบินก็หากว่า
สามารถเข้าด้านข้างโรงพยาบาลแล้วก็อ้อมไปทาง สี่แยกสันโค้งน้อยค่ะ

เอาละครับขอบคุณนะครับคุณพัชรวรินทร์นะครับที่รายงานมาจากบริเวณที่หน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ
เราก็เปรียบเทียบกับเส้นทางออกจากถ้ำหลวงเส้นตรงนี้ก็เคลียร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็เส้นหน้าโรงพยาบาลก็เคลียร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ยืนยันนะคะว่าปิดการจราจรตั้งแต่บ่ายสามโมงโดยเฉพาะบริเวณถนนหน้าหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ